ดูโจรคนนี้หน่อยค่ะไม่รู้ว่าเป็นโจรสายอนุรักษ์
หรือว่าจะเป็นโจรที่เรียกว่าหาอะไรไม่ได้แล้ว
หยิบอะไรมาได้ก็ สวมเลยก็แล้ว กัน อะฮะยัง ไงฮะ
เขาบอกว่าเป็นโจรถุงผ้าค่ะ อ้าวธรรมดาถ้าคนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
เอาถุงผ้าไปซื้อของนะแต่คราวนี้ถุงผ้าทำอะไรฮะใช่
ถุงผ้าคลุมหัวแล้วไปขโมยของ เออ ไปงัดตู้บริจาคในวัดคุณ โอ้โจร ถุงผ้า
นี่แหละค่ะได้เงินไปด้วยนะดูดูดูดูที่หัวเขาค่ะ
นี่ แหละค่ะมีถุงผ้าคลุมอยู่ ค่ะ อ่า ตอนแรกนะขออภัย ผมนึกว่ากางเกงใน
เอาจริงคุณนึกว่ากางเกงใน เออเอาจริงๆไม่แปลกกับคุณสืบสกุล
เพราะมีหลายคนที่คิดแบบนั้นมันเป็นลักษณะเหมือนมีหูไง
แล้วมันห้อยลงมาตรงข้างล่างหน้าเขา ว่าตรงใต้คางผมนึก
นึกว่าห้อยเนี่ยเป็นขอบขากางเกงใน เออแต่ไม่ใช่ค่ะคุณ
อันนี้คนร้ายนะคะเป็นชายอายุสักประมาณสามสิบห้าปี
รูปร่างค่อนข้างสูงแหละแหมแต่งตัวรัดกลุ่มเลย
อย่างที่เห็นใช้ถุงผ้าคลุมหัวมาแบบนี้เดินเข้ามายกตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟ
ที่ด้านหน้าวิหารหลวงพ่อปลื้มค่ะที่ไหนที่วัดสังคาราม
อำเภอสังขบุรีที่ชัยนาทนั่นแหละแล้วงัดเงินในตู้เนี่ยนะคะ
แล้วยังมีการเอารูปปั้นเนรน้อยงัดเอาไปด้วยแล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นรูปปั้นเนน้อยที่ใช้สำหรับทำบุญตั้งอยู่ตรงนั้น
สรุปได้เงินไปหลักหมื่นเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่สามครับ
กันยายนที่ผ่านมานี่แหละวัดเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบและที่สำคัญเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้
เห็นชัดเลย เอาจริงๆคุณเห็นหน้านะเนี่ย
มันไม่ได้ปิดบังใบหน้าตรงไหนเลยนะ นะคะ ทางด้านของเจ้าอาวาสวัดพระประหลัดประธานค่ะ ครับ
ท่านบอกแบบนี้นะคนร้ายมันน่าจะรู้แหละว่าเงินในตู้บริจาคตรงนี้มีเงินเยอะ
เพราะก่อนหน้านี้มีญาติโยมมากราบไหว้พระและทำบุญกันเยอะเลยเงินทำบุญเนี่ยจริงๆวัดอะ
เอาไว้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าเดินทางให้กับพระลูกวัดที่อาภาษณ์ต้องไปหาหมอ
แต่ตอนนี้ไม่มีเงินแล้วก็อยากจะให้โจรเอาเงินมาคืนได้ไหม
ที่ต้องไปแจ้งความเพราะว่ามันเคยมีคนร้ายมาก่อเหตุและเอาจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
เป็นครั้งที่สามเข้าไปแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้พระท่านก็เดือดร้อน
วัดก็เดือดร้อนไม่มีเงินในการไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ
ใครที่อยากช่วยเหลือทำบุญค่ะพระเนรที่วัดแห่งนี้
ถ้าไม่สะดวกเดินทางไปที่วัดคุณก็ทำบุญได้
พระท่านบอกตู้นี้จริงหนักตั้งสามสิบโลนะ

แต่ทีนี้ต้องตามจับให้ได้ก่อนนะครับ
เพราะว่าเงินในนั้นคุณเขาบอกว่าหลักหมื่นเหมือนกัน

ทีนี้ต้องมาโอ้โหขันสกรูติดพื้นแบบนี้เลยนะฮะ
มันจะเอาอะไรมาทุบปูนหรือเปล่าเนี่ย ครับ